คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะคะ แบบกังวลหัวใจ
บางคนถึงขั้นพูดว่านี่ไม่ใช่ปีใหม่ใช่ไหมนี่คือเดือนที่สิบสามของปีที่ผ่านมาใช่ไหม
เพราะความกังวลในเรื่องโควิดยังไม่หายจากพวกเราไปเลยนะคะโควิดระลอกใหม่ค่ะ
เอาความสุขปีใหม่ของเราไปแท้ๆเลยเนาะแต่นั่นแหละค่ะถ้าเลือกได้ใครก็ไม่อยากเจอ
แต่เมื่อต้องเจอเราก็ต้องปรับวิธีคิดจะโควิดหรือปัญหาเศรษฐกิจชีวิตต้องเดินต่อนะคะ
ตอนนี้หลายคนทุ่มความหวังไปที่วัคซีนต้องหาข้อมูลให้ดีก่อนนะ
บางทีวัคซีนอาจจะไม่ใช่ทางเลือกหรือว่าทางรอดเดียวนะคะ ตอนนี้สำคัญสุดไม่ว่าวัคซีนจะมาถึงเราเมื่อไหร่
คือเท่าที่อ่านข่าวเนี่ยน่าจะมาถึงประมาณมีนาคมอะนะคะ แต่ตอนนี้การดูแลตัวเองให้ดียังเป็นเรื่องที่สำคัญ
ไม่ใช่แค่กาดตกต้องเป็นกาดที่สูงขึ้นกว่าเดิมด้วยตอนนี้ไม่มีอะไรการันตีได้
อย่างแน่นอนว่าวัคซีนจะเป็นทางรอดเดียวของโควิดหรือเปล่า สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ยังคงยืนยันเรื่องการปกป้องตัวเอง
ลดการเดินทางค่ะ ตัวคนคือพาหะ ถ้าเราไม่พาตัวเอง ไม่พาเชื้อโควิดไปติดกับใคร
เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยระงับการติดเชื้อต่อๆกันไปของโควิด สิบเก้า นะคะ
สุขให้ได้ภายใต้เงื่อนไขที่มีกันต่อไปนะคะ เรื่องกายดูแลปกป้องตัวเองไป
โอ้โหต้นปีมาคำถามค่อนข้างหนักหนาเลยแหละคำถามนี้จากน้องคนนึงค่ะ
คงจะมีความทุกข์ใจเท่าที่พี่อ้อยอ่านคงทุกข์ใจแสนสาหัสเลยล่ะ
สามีที่อยู่ใกล้ๆนอกใจค่ะแต่นอกใจไปกับใครลองฟังดูค่ะ
น้องส่งมาบอกว่าตอนนี้หนูอึดอัดใจมากนะคะไม่รู้จะไปยังไงต่อ
อยากรบกวนพี่อ้อยให้คำแนะนำด้วย คือหนูคบกับแฟนคนนี้มาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย
สุดท้ายหนูก็ได้แต่งงานกับเขาเราแต่งงานกันมาได้ห้าปีแล้วค่ะมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ตอนนี้เนี่ยลูกเข้าอนุบาลแล้วแฟนหนูเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่หนูกับลูกดีมาก
ต่อให้หนูทำงานนอกบ้านเขาก็ยังดูแลค่าใช้จ่ายของหนูกับลูกทั้งหมด
งานในบ้านก็ช่วยกันค่ะถือว่าเป็นสามีที่ดีและพ่อของลูกที่ดีเลย
จนมาระยะหลังๆเขาดูเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งหนูก็เข้าใจว่าเขาอาจจะเครียดมาจากงาน แต่ก็ไม่ได้ถามเขานะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แค่คิดในใจว่าเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นเอง
จู่วันหนึ่งเขามาขอคุยค่ะวันนี้เขาดูเครียดมาก
หนูก็กังวลคิดไปล้านแปดอย่างเขาเป็นหนี้หรือเปล่า
หรือเขาแอบไปมีชู้หรือมีเรื่องอะไรในใจหรือเปล่า
หนูรีบจัดการงานบ้านให้เสร็จพาลูกเข้านอนเรียบร้อยจนเราได้นั่งคุยกัน
เขาพูดกับหนูว่าเขามีเรื่องอยากจะสารภาพ
โอ้โหแค่คำนี้เนี่ยสุดจะยากและสุดจะเดาว่าสิ่งที่เขาจะสารภาพมาเป็นเรื่องดีเลยนะคะ
เขาปิดบังหนูมานานว่าจริงๆแล้วเขารักหนูแต่จริงๆแล้วคือเขาชอบผู้ชายค่ะ
เขารู้ตัวมาตลอดเขาเคยคบกับผู้ชายมาก่อนแต่ทั้งบ้านรับไม่ได้
เขาเลยพยายามเปลี่ยนจนมาเจอหนู เขาบอกว่าคิดว่าจะเปลี่ยนได้ แต่มันไม่เคยเปลี่ยนได้เลย
อ้อยคะหนูช็อกมากเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขารักหนูจริงนะไม่ได้หลอกกัน
แต่พอยิ่งโตเขายิ่งมั่นใจว่าที่ผ่านมาเขายังชอบผู้ชายเหมือนเดิม
ตอนนี้เขาไม่ได้รักหนูแบบคนรักแล้วและเขากำลังคุยกับผู้ชายอีกคนนึงอยู่
แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะคบกันเพราะอยากจะบอกกับหนูก่อน
ตอนนั้นหนูทุกข์มากค่ะสับสนโกรธจุกและเสียใจทั้งที่ไม่อยากเสียเขาไป
ตอนนั้นหนูรับไม่ไหวหนูเลยบอกว่าขอเวลาก่อนได้ไหม
ซึ่งนับจากวันนั้นมาถึงตอนนี้เดือนหนึ่งแล้ว ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่เราแยกบ้านกัน
เขายังคงมารับลูกไปเที่ยวพาไปกินข้าวและหนูก็รู้ว่าเขาพาลูกไปเจอกับผู้ชายคนนั้นแล้วด้วย
ทรมานใจนะคะเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาก็มารับลูกไปทานข้าวกันเหมือนเดิม
และผู้ชายคนนั้นเขาก็มาด้วยนะคะมาเจอหนู ครั้งแรกที่เจอกันเขาก็ทักทายดี
หนูทั้งอึ้งทั้งเสียใจจุกอยู่ในอก บอกตรงๆว่าน้ำตาตกในค่ะ
ได้แต่ยิ้มรับคืนนั้นหนูคุยกับแฟนว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อ
เขาก็บอกว่าเขาอยากรักษาครอบครัวเอาไว้แต่ขอให้หนูเข้าใจรสนิยมทางเพศของเขาได้ไหม
เขาขอคบคนนั้นไปด้วยและทำหน้าที่พ่อของลูกไปด้วย
เขาบอกว่าถ้ามีคนใหม่เข้ามาในชีวิตหนูก็อยากให้หนูลองเปิดใจ
หนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดีค่ะหนูแค่อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์
พ่อแม่ลูกไม่ใช่แบบนี้ค่ะพี่อ้อยรบกวนปรึกษาว่าหนูควรทำยังไงต่อดี
ขอบคุณมากนะคะโอ้โห ถ้าอยู่ใกล้ๆนะพี่จะกอดน้องแน่นๆเลยอะ
ความเจ็บปวดที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่งในการใช้ชีวิตคู่คือสามีนอกใจ
แต่ของน้องเจอเรื่องใหญ่กว่านั้นคือเขานอกใจไปกับผู้ชายด้วยกัน
นี่ยังไม่นับหัวใจเรานะคะหัวใจลูกจะเป็นยังไง
ถึงได้บอกกับใครเสมอค่ะยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้ก่อน
อย่าคิดดึงใครเข้ามาเป็นดาราสมทบให้เราคบเอาไว้อวดใคร
ว่านี่ไงเรามีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคือไม่ว่าจะเป็นน้องหรือเป็นใครอะ
ไม่ควรที่จะมีค่าแค่เขาคบเอาไว้บังหน้าเท่านั้นนะคะ
เห็นแก่ตัวเหลือเกินไม่คิดถึงความรู้สึกใครเลยนอกจากตัวเอง
เขาเห็นแก่ตัวมากค่ะตอนนี้น้องเสียใจก็ร้องไห้ล้างพิษนะ
แล้วตั้งสติว่าเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง
พึ่งเขาไม่ได้แล้วค่ะอย่าหวังว่าผู้ชายเห็นแก่ตัวคนนี้
จะรับผิดชอบครอบครัวเราทำได้มากที่สุดก็แค่ส่งเงินอะ
พี่พูดตรงๆนะ และเขาได้บอกสิ่งที่เขาต้องการหมดแล้ว
เราก็ยังอยู่ลูกก็ยังมีแถมขอมีผู้ชายอีกคน
ตรงตามรสนิยมทางเพศของเขา ไม่มีใครได้รับอนุญาต
ให้มีแฟนเพศละคนได้โดยไม่ผิดนะคะนอกใจคือนอกใจ
นอกใจไปกับเพศไหนยังไงก็ผิดเขาไม่คิดทำอะไรต่อให้มันถูก
ด้วยอะอยากได้ไปทุกอย่างเลยมีเราไว้ประกอบภาพชีวิตครอบครัว
อุ่นมีผู้ชายอีกคนเอาไว้สนองตอบต่อรสนิยมทางเพศ
ของเขา คือไม่ว่าเขาจะเป็นสามีหรือเป็นลูกของใคร ยังไง
ก็ตามผู้ชายอีกคนนั้นรับได้ไงคะคือไม่ขอเป็นอันดับหนึ่งเป็น
หนึ่งอันดับก็ยังดี คราวนี้อยู่ที่เราค่ะเข้าใจว่าไม่
มีใครรับได้แต่จะให้น้องตัดสินใจอะไรในวันนี้เนี่ยพี่ก็
ห่วงว่าน้องคงยังทำไม่ไหวหรือเปล่า ค่อยๆคุยกับตัวเองตั้ง
สติให้ได้ก่อน โหมดอยากมีครอบครัวอบอุ่นหรือมีสามีที่ดีลูก
น่ารักใครๆก็อยากมีค่ะน้องคะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะสมหวัง
ไงเมื่อไม่ได้ดังใจก็ต้องรักตัวเองมากพอที่จะเดินหน้า
ต่อ ลองเลือกทางชีวิตของตัวเองคิดในมุมที่แย่ที่สุดก่อน
ถ้าวันหนึ่งนะเราไม่ยอมอยู่ในเงื่อนไขของเขาต่างคนแยกย้าย
เลยไปมีชีวิตของตัวเองมีแค่สารภาพความเป็นพ่อและแม่ของ
ลูกเท่านั้นน้องไหวไหมทำมาหากินได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญ
ถ้าไม่ลองค่อยๆวางแผนรองรับทุกอย่างให้ได้เช่นหาอาชีพของ
ตัวเองไหมหรือว่าตอนนี้น้องทำงานอยู่ค่ะน้องสามารถที่จะรับ
มือเรื่องนี้ได้ทางออกก็จะชัดเจนขึ้นจะได้มีทางเลือกมาก
ขึ้นดีกว่าต้องยอมทนทนทนให้คนเห็นแก่ตัวเอาเงื่อนไขใน
ชีวิตที่เขาอยากมีคือมีแต่ได้กับได้แล้วมาบีบบังคับเราอะ
ค่ะ การที่เขาพูดว่าไม่อยากเสียเรากับลูกไปไม่อยากเสียไป
ก็ต้องมีวิธีในการดูแลรักษาหัวใจค่ะไม่ใช่เรียกร้อง
บังคับให้เราทนให้ได้เพื่อลูกและเพื่อเขา แล้วเขาล่ะทำอะไร
เพื่อคนอื่นบ้างถ้าเรามองเห็นมุมที่แย่ที่สุดแล้วเตรียม
รับมือเอาไว้แล้ว คราวนี้ลองเปิดใจคุยกับเขาค่ะ ถ้ายัง
อยากเดินหน้าในการเป็นครอบครัวเดียวกันต่อไป เขาก็คงต้อง
เสียสละความสุขส่วนตัวบ้างมั้ง วางตัวเพื่อลูกนี่อันนี้ใน
กรณีที่เขาบอกว่าเขายังอยากมีครอบครัวอยู่นะ ไม่ว่าเขาจะผูกพันกับผู้ชายอีกคนแค่ไหน
การวางตัวเพื่อลูกคือเขายังต้องทำตัวเสมอว่าเป็นคุณพ่อที่ดีและน่ารักกับครอบครัว
ลองดูซิเขาทำได้จริงหรือเปล่า เขาคนนั้นจะต้องเป็นได้แค่ของแถมนอกบ้านเท่านั้นนะ
เราลองเสนอเงื่อนไขบ้าง นี่ถือว่าเป็นภรรยาที่ใจกว้างที่สุดแล้ว
ไม่รักกันแล้วไม่เป็นไรแต่หัวใจลูกเธอจะรับผิดชอบหัวใจลูกยังไง
เพราะทั้งหมดอย่าลืมนะคะปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเริ่มต้นจากตัวเขา
ถ้าน้องยื่นข้อเสนอแบบนี้ลองดูคำตอบของเขาแล้วตัดสินใจเอาเลยว่า
อันไหนทนได้อันไหนรับไม่ไหว แต่ต้องยอมรับก่อนนะคะเราเปลี่ยนเพศเขาไม่ได้
ด้วยความดีหรือสิ่งที่ต่อสู้กันมาเปลี่ยนรสนิยมทางเพศของใครไม่ได้ทั้งนั้น
ที่สำคัญคือเขาโกหกอะค่ะ หลอกลวงอย่างน้อยก็ตั้งห้าปีอะ
เขาไม่ต้องมาหวังดีว่าเฮ้ยเธอถ้าเธอเจอใครดีก็เปิดใจนะ
ไม่ต้องค่ะฉันตัดสินใจเองไม่ต้องมาชี้แนะ ยิ่งเขาพูดแบบนี้เรายิ่งเสียใจอะค่ะ
มันเหมือนกับว่าเขาอยากไล่เราไปใจจะขาดเพราะอยากให้ผู้ชายคนใหม่มาอยู่ใกล้ๆเต็มทีแล้วหรือเปล่า
หมดเสียใจน้องเสียใจเลยก็ควรจะเสียใจอยู่แต่โหมดแก้ปัญหาก็ต้องเดินหน้าต่อด้วยสติ
วันนี้ยังไม่ไหวเดินหน้าต่ออีกสักตั้งให้ตัวเองฟื้นฟูหัวใจให้แข็งแรงพอพอพลังกลับมา
ค่อยเดินหน้าและตัดสินใจอย่างชัดเจนอีกทีก็ได้ โลกนี้นะคะไม่มีปัญหาใหญ่มันมีแค่ปัญหาใหม่ที่ยังรับไม่ไหวตั้งแต่ต้น
ค่อยใช้เวลาเยียวยาหัวใจ เลิกกันเมื่อไหร่ ก็บอกใครๆได้ว่าอ๋อเข้ากันไม่ได้ค่ะ
วิถีชีวิตไม่ตรงกัน แต่เรายังต่างเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกอยู่
แค่หยุดการเป็นสามีภรรยากัน หรือถ้าใครดันเกิดรู้เรื่องนี้ขึ้นมาจริง
คนที่ควรอับอายก็ไม่ใช่เราอะนั่นคือปัญหาของเขานะคะเรื่องอะไรจะมาบีบคอให้เราต้องช่วยปกปิดปัญหาที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวของเขา
อย่าใช้คำว่าอยากให้เราเข้าใจรสนิยมทางเพศของเขา แล้วเขาล่ะคะ เข้าใจไหมว่าผู้หญิงคนหนึ่งทำไมชีวิตต้องพังขนาดนี้
ไม่ต้องนับว่าเขานอกใจไปกับเพศไหนนอกใจคือนอกใจและตอนนี้เขาพยายามจะทำให้เรายอมรับให้ได้ว่าเขาจะมีสองบ้านตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ถ้ารับไม่ไหวก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องทนนะคะเข้าใจว่าน้องยังอาจจะเถียงอยู่ในใจว่าอยู่เพื่อลูก
แต่การอยู่เพื่อลูกน้องทำฝ่ายเดียวไม่ได้นะถ้าเขาพยายามจะไล่เราจะตายพ่อแม่อยู่ด้วยกันด้วยความทุกข์ลูกจะมีความสุขจริงหรือเปล่า
ค่อยๆทบทวนค่ะ ทบทวนแล้วทบทวนอีก เมื่อวันที่ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาใหม่ เวลาได้เยียวยาหัวใจน้องแล้ว น้องจะมองเห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น
อย่ายอมเป็นเครื่องมือของคนเห็นแก่ตัวนะคะส่งกำลังใจให้น้องใช้สติในการรับมือให้ไหว ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
ถ้าไม่รักกันก็ต่างคนต่างไปอยู่แบบที่ตัวเองชอบกันละกัน เพราะว่าต่อให้ทนต่อไปไม่ช้าก็เร็วเลิกกันอยู่ดี
อย่าให้เขามีสิทธิ์เลือกทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียวนะคะ รักเขาพี่เข้าใจ แต่อย่ายอมให้ใครใช้คำว่ารักของเรามาเอาเปรียบเรานานจนเกินไป
รักแฟน รู้ว่าแฟนเป็นโรคร้าย คงรับมือไม่ไหว ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราต้องตายจากกัน ก็เลยใช้วิธีการหายไปจากชีวิตของแฟนเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะน้องคะชั่งน้ำหนักดีๆคือกลัวรับมือความเศร้าโศกไม่ไหวเลยหนีไปเลยอะ
ล่าสุดเพิ่งรู้ข่าวว่าแฟนเสียชีวิตแล้ว คราวนี้แหละค่ะ ความเสียใจที่เกิดขึ้นหนักกว่าอีก
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเดียวที่เราน่าจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเยอะๆส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเรา